เมื่อวานนี้ทดลองปิดสะพานวันแรก
หลายคนเนี่ยที่ตั้งใจจะไปช้อปปิ้งแถวนั้น
เปลี่ยนใจเข้าเมืองไปเลยจะดีกว่า
เบรกเลยเบรกเลยกลับกลับรถเลย
ไปทางอื่นน่าจะดีกว่า คือในเมืองถามว่าติดไหมก็ติดแต่คาดว่าคงไม่เท่าที่นี่ เมื่อวานปิดถนนเอ่อปิดทางสะพานวัน
ของตรงแยกรัชโยธินเนี่ยนะคะก็รถสะสมเยอะเหมือนกันนะคะแต่ไม่วิกฤตเท่าที่คนกังวลกันเอาไว้ ใช่ คนคงเลี่ยงนะแล้วเขามีการ แจ้งเตือนล่วงหน้าคือหลายวันล่ะ
คนก็พยายามหาเส้นทางเลี่ยงเพื่อที่จะหลบเลี่ยงกันออกไปนะคะ
ซึ่งปริมาณรถที่ติดสะสมบริเวณสะพานต่างระดับรัชวิภา
แล้วก็ถนนรัชดาพิเศษที่มุ่งหน้าไปสี่แยกรัชโยธิน
ก็เป็นผลพวงจากการทดลองปิดสะพานข้ามแยกวันแรกนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเร่งระบายรถด้วยการเปิดสัญญาณไฟ
บริเวณสี่แยกรัชโยธินเพื่อให้สัญจรกันได้อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็การจราจรโดยรวมในพื้นที่และถนนใกล้เคียง
อย่างที่บอกมันยังไม่ได้วิกฤต
เหมือนที่หลายคนคาดการณ์กันเอาไว้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีค่ะ
พลเอกยอดยุทธบุญญาธิการประธานกรรมการการรถไฟฟ้า
ขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม. เนี่ย
ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมในเรื่องการปิดสะพานรัชโยธินด้วย
โดยบอกว่าการรื้อสะพานครั้งนี้
เพราะว่าก็ต้องจัดการแนวทางในการก่อสร้างรถไฟฟ้าสีเขียว
เหนือช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคศ
ซึ่งนอกจากการก่อสร้างรถไฟฟ้าแล้วเนี่ย
ยังมีอุโมงลอดสี่แยกรัชโยธินไปยังถนนรัชดาพิเศษ
มีแนวถนนรถยนต์ทางราบเส้นถนนพะหนโยธิน
มีสะพานยกระดับข้ามแยกรัชโยธินตามแนวถนนพหลโยธินด้วย ถ้าเรายื้อเรื่องการส่งมอบเวลาหนึ่ง มันก็จะต้องยื้อกันไปแบบนี้ แล้วก็การจราจรก็ยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามทำตามแผนให้ได้ แผนอันนี้ก็คือปี หกสอง เสร็จนะครับ หกสาม เนี่ยเปิดเดินรถไฟฟ้านะหก หกสอง เนี่ยพื้นผิวจราจรทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืนให้หมดนะ หกหนึ่ง เนี่ย
ถนนให้หนึ่งเส้นก่อนคล่อม ถนนพหลโยธินเพราะฉะนั้นต้องเดินตามแผนนะ
ถ้าเราไม่ทำตามแผนนี้มัวจะยื้อกันอยู่ผมว่า
มันทำงานยุคนี้ไม่ได้นะรัฐบาลชุดนี้บอกแล้วว่า
จะต้องเร่งทำงานนะครับก็ต้องเข้าใจตามนี้นะครับ
ไม่ไม่ยื้อแล้วครับเดินหน้าลุยลูกเดียวครับ
ไม่ยื้อแล้วนะคะเดินหน้าลุยลูกเดียวเอาคุณผู้ชม
ชี้แจงกันหน่อยนะคะเพราะว่าการปิดจราจรบนสะพานรัชโยธินเนี่ย
เขาแบ่งเป็นสามช่วงเมื่อวานกับวันนี้
จะปิดการจราจรตั้งแต่เวลาสิบโมงถึงบ่ายสามโมงนะคะ
เป็นการทดลองส่วนวันพรุ่งนี้และวันศุกร์
จะปิดการจราจรอันนี้อาจจะโหดหน่อย
เพราะปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น
ปิดถาวรนะคะรื้อสะพานรัชโยธินตั้งแต่ตีหนึ่ง
เป็นต้นไปจนกว่าจะทำทุกอย่างเสร็จสิ้น
ซึ่งพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกเลยนะคะว่า
การปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธินเนี่ยส่งผลกระทบ
ต่อการจราจรในพื้นที่ถนนรัชดาพิเศษ
จะต้องติดขัดเพิ่มแน่นอนก็ได้สั่งกำชับให้
แต่ละสอนอเร่งระบายการจราจรในถนนรัชดาพิเศษ
เพื่อแก้ปัญหาแล้ว โดยมีการวางสามมาตรการค่ะ
มาตรการแรกคือเปิดไฟสัญญาณตามปกติ
มาตรการที่สองห้ามเลี้ยวขวาทุกทิศทาง
และมาตรการที่ สาม คือปิดบริเวณแยกรัชโยธิน
ห้ามรถที่มาจากเส้นผนโยธินทั้งขาเข้าและขาออกตรงผ่านแยก
ซึ่งมาตรการเหล่านี้จะไปพิจารณาตามสภาพจราจรนะคะ รัชโยธินตรงเนี้ยนะครับ
ผมเองเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะครับได้ประสานหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรฟมกทม รวมทั้งบริษัทเอกชน ที่เกี่ยวข้อง เราจะทำยังไงให้ปัญหาการจราจรใน ในส่วนที่เราจะต้องทำเพื่ออนาคตของลูกหลานเราเนี่ย ได้รับการผ่อนคลาย
หรือได้รับความสะดวกมากขึ้น
ท่านคงทราบดีนะท่านทราบตัวเลขไหมครับ ถนนรัชดาเนี่ยนะฮะ วันวันหนึ่งเนี่ยพี่น้องประชาชนใช้สัญจรไปมาอย่างน้อยนะฮะ หนึ่ง

สองหมื่นคัน เราจะทำอย่างไรให้ ได้รับการ ดูแล ผ่อนคลายได้ดีที่สุด
ก็มาวางกันด้วยมาตรการหลายมาตรการ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเมื่อกี้ผมก็ตะเวนก่อนจะมานะฮะ
พี่น้องอาจจะหลีกเลี่ยงเส้นพหลแล้วก็ไปใช้วิภา
ในเส้นวิภาเนี่ยก็ยังมีอีกหลายจุดนะที่เราจะต้องปรับให้มันลื่นไหลให้มากกว่านี้
โดยตำรวจนครบานและกองบังคับการตำรวจจราจรจะมีการประเมินผล
แล้วก็ปรับแผนการจัดจราจรให้เหมาะสมอีกครั้งก่อนที่จะมีการรื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
โดยจะให้มีผลกระทบในการเดินทางของประชาชนให้น้อยที่สุดค่ะ
มีคุณผู้ชมคอมเมนต์มานะบอกว่าสะพานข้ามแยกเนี่ย
เกาะสร้างเป็นลักษณะของสะพานเหล็กไม่ใช่สะพานปูน
เพราะฉะนั้นการลื้อถอนเนี่ยทำได้ง่ายกว่า
ก็อาจจะใช้ระยะเวลาที่เร็วกว่า